คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์น้ำท่วมในตอนนี้
หลายพื้นที่ยังประสบกับภัยน้ำท่วมอยู่เลยนะคะ
แต่ว่าคนในวงการบันเทิงของเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
หลายคนให้ความช่วยเหลือยื่นมือลงไปช่วยเหลือกันถึงพื้นที่

ที่เตรียมจะลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยเช่นกันนะคะ
ไทยเอกพันธ์เป็นหนึ่งในสมาชิกมูลนิธิร่วมกับตันยู
เตรียมลงพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง

ที่จังหวัดอายุทยาอ่างทองรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียง
ที่ได้รับผลกระทบอีกครั้งช่วงปลายสัปดาห์นี้ค่ะ
เนื่องจากว่ายังมีพี่น้องที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่อีกมาก
โดยเฉพาะผู้หญิงแล้วก็เด็กค่ะ
วันศุกร์นี้ผมจะไปที่ อ่างทอง
อายุทยารอบทั้งหมดเลยนะครับ
ที่ท่วมอยู่ที่เป็นแบบว่าแอ่งใหญ่เลย
ส่วนคุณบินเขาก็แยกไปทางเหนือเหนือตอนต้น
เราจะสุ่มดูนะครับตามอำเภอต่างตามตำบลต่างที่เขาได้รับความเดือดร้อนจริง
เอาแบบจริงเลยที่แบบว่าไม่มีหน่วยงานเข้าไปเลย

มูลชีพร่วมกับตันยูก็จะมีสิ่งที่มอบให้ก็คือ

แล้วก็มีเทียนมีไม้ขีดมีเกลือมี บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปประมาณนี้
แล้วก็มีสตังค์มอบให้ด้วย
ผู้หญิงก็มีที่สำคัญเลยผ้านามัย
ผ้าอนามัยนะครับยารักษาโรคน้ำที่เขาต้องดื่มต้องใช้ทุกวัน
นอกจากคุณไทยแล้วก็ยังมีกลุ่มดาราศิลปินอีกหลายต่อหลายคนนะคะ
ลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลืออย่างเมื่อวานนี้เนี่ย
เอาอาหารไปแจกให้กับผู้ประสบภัยคือเขาลำบากจริงนะคุณ
อันนี้คือตอนนี้ก็น้ำท่วมขังมาเป็นระยะเวลานานแล้วด้วยนะคะ

เพราะหลังจากนี้ค่ะไม่เพียงแค่แจกจ่ายสิ่งของ
หลังจากนี้ที่จะต้องเยียวยากันก็คือนั่นในเรื่องของการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยด้วย
แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพของชาวบ้านแล้วก็ประชาชนในบริเวณนั้นด้วยนะคะ